ศรีอยุธยาวัยรุ่นคนนี้อายุสิบห้าปีมีคู่อลิแหละ
นะครับก็กลัวเขาจะมาทำร้าย พกมีดไว้มีระเบิดปิงปอง
ปรากฏว่าไปเจอคู่อลิคู่อลิไล่ครับไล่ก็วิ่งหนีอืม
วิ่งหนีก็ถูกตาม จังหวะไม่ดีครับ ค่ะ
ถูกยิงรถล้มแล้วระเบิดปิงปองที่พกมานะ
ระเบิดเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชม
เหตุเกิดที่ทางเข้าซอยเทศบาลเก้าตะบนบ้านเลน
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

สวมเสื้อยีนนะครับแขนยาวนะครับ
คลุมเสื้อยืดคอกลมอีกทีหนึ่งสีน้ำเงิน
สภาพเสื้อนะครับฉีกขาดมีรอยไหม้
ใกล้กันพบรถจักรยายนสีดำล้มอยู่
ส่วนในแบงค์อายุสิบห้าปีเป็นนามสมมุตินะฮะ
เพื่อนของผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพนะครับ
ที่แขนมีแผลถูกสะเก็ดระเบิดด้วย
เล่าบอกว่าสี่ทุ่มได้เมื่อวานนี้
มาซื้อของโดยคนตายเนี่ยเป็นคนขี่
ขากลับเจอวัยรุ่นเจ็ดคนขี่รถมาสี่คัน
ขี่ตามขี่ตามคนตายขี่หนีนะครับ
นี่ฮะรถของฝั่งคนตายครับ
ขี่หนี จนมาถึงที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมครับจังหวะที่มาถึงตรงนี้เนี่ย
คนที่ไล่มาก็ใช้ระเบิดปิงปองปลาใส่
แล้วใช้ปืนยิงรถล้มครับรถล้ม
พบว่าอ้าวเพื่อนเสียชีวิตซะแล้วฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
ที่เล่ามาตั้งเยอะตำรวจไม่เชื่อครับ
ตำรวจไม่เชื่อเนื่องจากแผลผู้ตายไม่น่าจะเป็นแผลถูกยิง
เสื้อมันขาดแล้วมีรอยไหม้นะครับ
ก็เลยแยกมาสอบอย่างละเอียดอ้าวคราวนี้เจ้าตัวรับแล้ว
รับว่ายังไงฮะบอกคู่อลิเนี่ยโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
บอกถ้าเจอกลุ่มพวกเขาจะทำร้ายนะก็เลยพกมีดมา
ส่วนเพื่อนพกระเบิดมาจะเอาไว้ป้องกันตัว
หรือถ้าเจอคู่หลีไล่ยิงเดี๋ยวก็นะฮะได้ลุยกัน
กลุ่มเพื่อนนะครับก้มกราบพ่อของผู้ตาย
แล้วขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องผู้ตายได้

บอกว่าเด็กวัยรุ่นสองกลุ่มนี้มีปัญหากันมานานแล้ว

คุณผู้ชมทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่รถของผู้ตายถูกคู่อริไล่ตามมา
ชาวบ้านเขาออกมายืนดูเห็นไหมมีเสียงน่ะ

มีเสียงดังคล้ายระเบิดหนึ่งครั้งครับ
เป็นยังไงลองดูซิลองฟังสิคุณผู้ชม
พ่อแม่ของผู้ตายเนี่ยนิมนต์พระ

บอกให้กลับไปกับพ่อกับแม่

แล้วก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติปฐุมธานีนะครับ
แพทย์นิติเวชระบุว่าสาเหตุการตายถูกแรงอัดระเบิดครับ
ซึ่งพ่อก็บอกว่านะฮะเรื่องนี้เป็นปัญหาการทะเลาะกันของกลุ่มวัยรุ่น
ผู้กำกับการสพบังปะอินนะครับ

ตำรวจเชิญเพื่อนผู้ตายเนี่ยที่ซ้อนรถเนี่ยมาสอบสวนแล้ว
ก็คือสามารถควบคุมตัวผู้ชายอายุสิบห้าปีได้หนึ่งคน
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกอยู่ระหว่างการสอบสวน
เบื้องต้นกลุ่มผู้ตายกับกลุ่มคู่อลิที่ไล่กันมาเนี่ย

คุณผู้ชมครับล่าสุดล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดเจ็ดคนเลย
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ
ในเจ็ดผู้ต้องหาเนี่ยอายุสิบเก้าปีคนเดียวเท่านั้นนอกจากนั้นอายุ
ตามที่ผมบอกหมด สิบห้าถึงสิบเจ็ด แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุใช้ปืนไล่ยิงคู่อริฮะ
ของกลางที่ได้มีปืนไทยประดิษฐ์แบบลูกโม่ขนาดนะครับ หนึ่งกระบอกขออภัยครับ
แล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาเจ็ด คนนี้พยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พกปืนเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
สาเหตุอะสาเหตุที่ไล่กันที่กวดกันเนี่ยคือเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แบบตำรวจว่าแล้วครับก็ไล่ทำร้ายกันแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงไล่คู่อลิไป
ทำให้ผู้ตายกับเพื่อนนะครับพยายามจะขี่รถหนีแล้วก็ล้ม
แล้วก็ระเบิดปิงปองที่พกมานั่นแหละครับระเบิดจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ